แม้จะยังมีความพยายามจากบางฝ่ายนะครับ
ที่ต้องการจะผลักดันให้เกิดโครงการขุดคลอง
เพื่อเชื่อมระหว่างอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันเกิดขึ้น
ถึงขั้นที่เตรียมเสนอให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ
พิจารณาในเรื่องดังกล่าวอีกครั้ง
แต่ก็ได้รับคำปฏิเสธที่หนักแน่น
จากผลเอกประวิทย์วงสุวรรณแล้วนะครับว่า
จะไม่มีการนำเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาอย่างเด็ดขาดครับ
ผมเคยบอกไว้ตั้งหลายทีแล้วนะเรื่องนี้มาถามทำไมอีกแล้ว เสนอใหม่ผมก็เห็นผมมีความคิด
เหมือนเดิม ผมไม่เอาผมไม่ ไม่ได้เพราะ ก็ไม่ยัง
ไม่ทำเรื่องอื่นก่อนนะมี
เรื่องอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปปล่อยเป็นเรื่องเรื่องอื่นเข้าไปคนอื่นจะไปทำนะ
ผมไม่ผมไม่คิดอะเรื่องนี้นะยังไม่คิด ไม่ได้มีไม่ได้เป็นนโยบาย ไม่ไม่ไม่มี
ครับไม่มีไม่มีอะไรครับ แล้วส่วนตัวท่านมองมองเรื่องนี้ ไม่มีส่วนตัวไม่มอง
อะไรที่มันทำให้มันเกิดมันไม่ดีหรอกนะผมดูแล้วนะ
ผมว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นคนมันมีสองพวกอะนะ
พวกหนึ่งก็อยากให้ขุดพวกหนึ่งก็ไม่อยากให้ขุดอะไรอย่างนี้นะ
ก็ไม่ต้องทำอยู่อย่างนี้ดีแล้วล่ะ
ขณะที่ผลการประชุมสภากลาโหมวันนี้นะครับ
ประชุมเห็นชอบให้แก้ไขเพิ่มเติม
ร่างพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์โดยแก้ไขชื่อกฎหมาย

เป็นพระราชบัญญัติโรงงานผลิตอาวุธของเอกชนปี สองพันห้าร้อย
รวมถึงแก้ไขเพิ่มเติมตำแหน่งชื่อตำแหน่งและชื่อส่วนราชการ
หน่วยงานที่เป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการควบคุมยุทธภัณฑ์ให้เหมาะสม
และเพิ่มมาตรา เจ็ด เพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายครับ